แต่ว่าการเปิดตัวครั้งนี้มีมุมขำอยู่เหมือนกันเป็นมุมอะไรไปดูกันค่ะ
กับศึกฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีก สองพัน
ธีรพัฒน์โนชชัยยา ธนบูลเกษารัตน์และชนาทิพย์สงกระสิน
งานนี้สื่อทุกสำนักทั่วฟ้าเมืองไทย
และในช่วงสัมภาษณ์นี่แหละ เพื่อให้ภาพมันสวยงาม
นักข่าวก็เลยขอให้เมสซี่เจทำแบบนี้

และนี่คือหนึ่งนาทีมีเฮ